ฉันคือสิริมงคล
ใครอยากเป็นเศรษฐี หมอนัสซี่หมอนัสซี่ ช่วงนี้อารมณ์ขันนะคะคุณหมอ
มีข่าวดีอะไร หรือคะ ช่วงนี้หมอไม่ได้มีข่าวดีหรอก
แล้วก็ศุกร์ครับ ว้าว มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอคะ

โชคลาภที่ว่านี้จะเข้ามาทางไหนเหรอคะ
หลิ จะได้เปิดกระเป๋าตังรอ

อ้าวแล้วคนวันอื่นล่ะคะ

มาจากในเรื่องของตัวการเดินทางครับ

มีโชคลาภจากในเรื่องของตัวเพื่อนครับ
เรียกว่าเพื่อนนั้นมาให้คุณนั้นรุ่งพุ่งปังครับ
ไม่ว่าจะเป็นโชคในรูปแบบไหน
ก็น่าอิจฉาไปหมดเลย

จะมีความสุขกับโชคลาภที่ตัวเองกำลังจะได้มาครับ